ในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราถอดไปแล้ว
และพบว่าเป็นสายพันธุ์หลักและสายพันธุ์ย่อยเนี่ยประมาณ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ สายพันธุ์
ข้อมูลที่เราได้เราจะเอาไปใช้
ดูว่าชุดตรวจยังใช้ได้ผลดีอยู่หรือเปล่า

ที่นี่ก็คือศูนย์จีโนมทางการแพทย์
คนอาจจะสงสัยว่าศูนย์จีโนมเอาไว้มีไว้เพื่ออะไรนะฮะ
ก็ง่ายๆคือมีไว้เพื่อถอดรหัสพันธุกรรม
สิ่งมีชีวิตเดิมเนี่ยเราจะเน้นการถอดรหัสพันธุกรรมของคน
และทีนี้เนี่ยพอมีการระบาดของไวรัสต่าง
เราก็เลยต้องมาช่วยในการถอดรหัสพันธุกรรมของเจ้าโคโรนาไวรัส
สองพันสิบเก้า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะพาไปดูฮะว่าเขามีขั้นตอนการถอดรหัสพันธุกรรมไวรัสตัวนี้กันยังไง

ถ้าเผื่อมีเชื้อมาเนี่ยเราจะต้องไปทำการฆ่าเชื้อ
ลอกเอาส่วนเปลือกของไวรัสออก
ที่นี่เนี่ยเราจะไม่สามารถจะเอาเชื้อที่ติดต่อเข้ามาได้
นะครับฉะนั้นสิ่งที่เราเอามานี่เป็นสารพันธุกรรมของไวรัสนะ
พอได้เสร็จปั๊บเนี่ยน้องคนนี้ฮะ
ก็จะเป็นคนที่มาเตรียมขั้นตอนต่างๆ
จะเป็นปฏิกิริยาทางชีวเคมี
เรามีการใส่สารชีวโมเลกุลอะไรไปหลายอย่างทีเดียว

เราก็จะไปเริ่มกระบวนการถอดรหัสพันธุกรรม
โดยเครื่องอีกสองประเภท
ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยนะครับเขาจะใช้ในการถอดรหัสพันธุกรรม

มีรหัสพันธุกรรมเปลี่ยนแปลงไปประมาณสัก สี่สิบ ตำแหน่ง
อันนี้สำหรับที่จะเช็คอย่างรวดเร็วภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หรือ สี่สิบแปด ชั่วโมงว่าเป็นไวรัสสายพันธุ์ไหนกันแน่

เราก็จะไปเตรียมสารพันธุกรรมมานะ
แล้วก็มาหยดลงในหลุมเล็กๆเนี่ยที่เห็นเป็นจุดๆๆๆเนี่ยนะ
มีอยู่ประมาณเกือบเก้าสิบกว่าหลุม

และจากนั้นเนี่ยก็จะมีเลเซอร์

สี่สิบ ตำแหน่งนี้มีตำแหน่งอะไรบ้างนะฮะ

แล้วเรามาวิเคราะห์ แล้วก็แปลผลออกมาว่าในตำ
แหน่งของจุดอันนี้เนี่ย มีเป็นสายพันธุ์ไหนในระหว่างอัลฟาเบต้าแกมมาเดลต้าโอมิครอนทีนี้อันนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับ
เวลาที่เขาสืบสวนสอบสวนโรค
ต้องการรู้เพียงว่าเป็นสายพันธุ์ไหนเท่านั้น
ในส่วนของสารพันธุกรรมที่ยังเหลืออยู่เนี่ย
จะถูกส่งมาถอดรหัสพันธุกรรมต่อด้วยเครื่องนี้
ครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องขนาดเล็ก
นะฮะ ซึ่งเวลาเราถอดเนี่ยเราจะใช้ชิปนี้เป็นหลักในการถอดรหัสพันธุกรรม
เราก็จะหยดเอาสารต่างๆเข้าไปในรูเนี่ยครับ
จากนั้นมันก็จะมีการเคลื่อนย้ายนะฮะแล้วก็ถอดรหัสพันธุกรรมออกมาประมาณสัก สามหมื่นตำแหน่ง
ข้างหลังนี่มันจะเป็นคล้ายๆกับสัญญาณ
แต่ทางนี้เนี่ยก็จะรับสัญญาณเข้าไปประมวลผล

ในนี้เนี่ยก็เหมือนคอมพิวเตอร์เล็กๆตัวหนึ่งฮะ
แล้วก็เอาข้อมูลไปวิเคราะห์ต่อในคอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่งฮะ
ข้อมูลที่เราได้ใช่ไหมมันจะเป็นกติกาโลกว่า
ให้ช่วยกันถอดรหัสพันธุกรรมและจากนั้นอัปโหลดขึ้นไปที่
เราสามารถจะบอกดูได้เลยว่าประเทศไทยเนี่ยที่อัปโหลดขึ้นไปตัวเนี้ย
มันไปเหมือนหรือต่างกับสายพันธุ์ที่มีอยู่แล้วทั่วโลกอย่างไร
โอมิครอนที่ระบาดในประเทศไทยเนี่ยมันมีที่มาที่ไปจากประเทศไหน

แล้วจากข้อมูลพวกนี้ฮะเราจะเอาไปใช้อะไรอย่างอื่นมากมาย
เช่น ดูว่าชุดตรวจยังใช้ได้ผลดีอยู่หรือเปล่า

ยายังใช้ได้ผลดีอยู่หรือเปล่าเนี่ยขึ้นกับรหัสพันธุกรรมทั้งสิ้น
ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับเราถอดรหัสพันธุกรรมนะฮ
ใช้เครื่องนี้บ้างเครื่องนี้บ้างหรือเครื่องนู้นบ้างเนี่ย
สลับกันไปมาเนี่ยเราถอดไปแล้วแล้วพบว่าเป็นสายพันธุ์หลัก
และสายพันธุ์ย่อยเนี่ยประมาณ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ สายพันธุ์ ในช่วง สอง ปี
นะฮะแต่ว่า สายพันธุ์ส่วนใหญ่เลยเนี่ยที่เป็นสายพันธุ์ย่อยเนี่ย
ก็จะ มีปรากฏขึ้นแล้วก็สูญสลายไป
แต่ตอนนี้ก็จะเหลือแค่เดลต้าแล้วก็สายพันธุ์ย่อยอีก สองสาม อัน
ให้รวดเร็วทันต่อความต้องการของแพทย์และบุคลากรทางการ
ที่อยากจะรู้ว่าอันเนี้ยเป็นสายพันธุ์ไหน
อันนี้มีการกลายพันธุ์ไปอย่างไรนะฮะ แล้ว
อธิบายให้ประชาชนและสื่อมวลชนเข้าใจ

แล้วเขา กำลังจะได้อะไรจากการทำแบบนี้
แล้วก็เราก็จะต้องพยายามที่จะให้ข้อมูลเข้าไป
โดยให้เห็นข้อมูลต่างๆอย่างเปิดเผย
ศูนย์จีโนมเนี่ยเป็น ไม่ไม่ไม่เชิงว่าเป็นของรัฐบาล

เพราะฉะนั้นก็จะมีการให้ข้อมูลที่โปร่งใส
ไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลไม่โปร่งใสนะ
บ่อยครั้งที่ประชาชนจะไปถามภาครัฐว่า
ไอ้อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็จะมาถามที่นี่